ดูเหตุการณ์นี้ต่อนะครับเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
ที่สพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
แม่เรื่องนี้ต้องบอกว่า มันสุดเหลือเกิน
แสนกว่าบาทต้องบวชแก้บน ค่ะ
มาบวชบวชก็เมานะเมากินเหล้า
กินเหล้าทะเลาะกับพระในวัด
ค่ะนะไปเอาปืนมาไล่ยิงเขาจนแบบหือคือต้องหนีกันทั้งวัดอะ
นะฮะสุดท้ายตำรวจต้องมาจับกลุ่มตัวไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เครื่องอะไรเลย แล้วยิงปืนทำไม ตึกตึกตึกตึก ไปไปไป
ลูกกระสุนอยู่ในกล่องใช่ไหม อยู่ในกระป๋องใช่ไหม หลวงหลวงพี่ยิงไปทั้งหมดกี่กี่โม่ครับ
ไม่แน่ใจ อืมจำไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือยังไง ครับ อืม
ลูกกระสุนมีจำนวนทั้งหมดกี่นัดครับ ลูกกระสุนมีอยู่ประมาณ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เมาไม่รู้เรื่อง เอาปืนมาไล่ยิงเขาทั่ววัดไปหมด
ค่ะ นะ ดูสิฮะสภาพ โอ้โหสภบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็กู้ภัยด้วยนะฮะมาช่วยกันนะครับ
มาช่วยกันระงับเหตุนะพระรูปนี้ที่คลุมคลั่งอยู่
พระกฤษณะนามสกุลอยู่ศรีอายุสี่สิบสองปี
อยู่ที่กุฏิวัดวัดหนองบอนแดงนะฮะที่บ้านบึงชนบุรีนะครับ
หลังจากคุมตัวได้ก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ ถามไถ่อะไรก็ตอบไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ลักษณะตามที่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือพระกิจสนะเนี่ยตอนนี้ถูกจับศึกแล้วนะฮะ ตอนนั้นละกันเอาตอนนั้นก่อนนะ
พระกิจสนะเนี่ยเป็นพระลูกวัดนะดื่มเหล้าขาวจนเมาเมาแล้วคลุ้มคลั่ง
ใช้ปืนยิงทั่ววัดไปหมดเสียงดังสนั่นไปหมด
พระที่อยู่ในวัดเนี่ยต้องพากันวิ่งหลบหนีนะไปหาที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ
ส่วนพระกิจสนะพอยิงเสร็จนะครับก็เข้าไปหลบอยู่ในกุฏิ
ทีนี้พอทางวัดเขาแจ้งไปยังญาตินะญาติญาติของพระกิษณะรู้ข่าวก็เดินทางมาที่กุฏิ
ที่วัดหนองบอนแดงก็มาเกลี้ยกล่อม แจ้งเจ้าหน้าที่มากันนะครับ
จนพระกิจสนะเนี่ยยอมเปิดประตูกุฏิออกมาเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวนะฮะ
รวมแล้วเนี่ยใช้เวลาอยู่เกือบสามชั่วโมงตั้งแต่ยิงปืนนะฮะ
จนกระทั่งมาคุมตัวได้นะครับตอนที่คุมตัวได้ก็ยังพูดจ้าไม่รู้เรื่องนะ
ตรวจสอบในย่ามเจอปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะ
แล้วก็ยิงไปแล้วสองนัดนะครับ ยังไม่ได้ยิงสี่นัดมีปลอกกระสุนตกอยู่รอบกุฏิอีกแปดนัด
ในย่ามยังมีกระสุนอีกหลายนัดนี่ฮะ โอ้โห แม่ สุดท้ายก็แบบนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอะไรมากมายตำรวจบอกพาไปนู่นเลยฮะ
พาไปศึกเลยครับกับรองเจ้าวาดวัด แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับมีภาพตอน พาไปศึกไหม นี่นะฮะ ตำรวจบอกไม่ได้แล้วพระ
อย่างนี้อย่าเป็นพระเลยนะทำให้ศาสนามัวหมองเปล่า ก็ให้ท่านรองเจ้าวาดวัดเนี่ย ศึกให้

จากการสอบสวนนะครับ คนก่อเหตุคือนายกฤษณะอยู่ศรีเนี่ย
เขาสารภาพกับตำรวจว่าอย่างนี้นะบอกว่ามาบวชเนี่ย
บวชแก้บนนะเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยมีโชคถูกหวยฮานอย
ได้เงินมาแสนกว่าบาทนะครับก่อนเกิดเหตุก็ไปดื่มเหล้าขาว
คือตอนนี้เป็นพระนะที่มาบวชแก้บนนะแม้จะบวชแก้บนแต่คุณก็บวชนั่นแหละ
คุณก็เป็นพระนั่นแหละนะฮะก็ไปดื่มเหล้าขาว
พอดื่มเหล้าขาวแล้วก็เมา เมาไปมีปากเสียงกับพระลูกวัดด้วยกัน
ก็เลยเอาปืนที่เก็บไว้ในกุฏิเนี่ยมายิงขึ้นฟ้า
บอกว่าต้องการยิงเพื่อข่มขู่เท่านั้น
นี่ฮะก็ยังพูดจ้าไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเดิมนะฮะ
ตอบก็งงงไปนะครับ รองจ้าวาดวัดท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าก่อนที่นายกิจสนะจะมาบวชเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วล่ะ
ว่ามีอาการติดสุราอย่างหนักแล้วก็ลักษณะชอบคลุ้มคลั่งด้วยนะครับ
ตอนนั้นก็บอกว่าเออก็ลองมาบวชบ้างไหมล่ะ
เพื่อจิตใจจะสงบขึ้นนะครับสุดท้ายก็มาบวช
พอบวชแล้วก็เหมือนเดิมนะคุมสติไม่ได้
กระทั่งล่าสุดก็คือก่อเหตุยิงปืนลั่นวัดเลยฮะ
ชอบดื่มเหล้าเสพยา
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกบวชแล้วหนักกว่าเก่าอีกนะครับ
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปวัดหนองบอลแดงที่ชนบุรีเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับไปถึงวัดนี่
วันนี้ก็เงียบฮะที่วัด เหมือนกับไม่มีใครอยู่ที่วัดเลยนะครับ
ก็เลยเดินไปที่กุฏิของพระกิจสนะนะอดีตพระกิจสนะนะครับ
กุฏินี้อยู่หลังสุดนะครับ ติดกับรั้วกำแพงด้านหลังของวัดนะ
ซึ่งกุฏินี้เนี่ยนายกิจสนะตอนบวชเนี่ยเขาอยู่คนเดียว
กุฏิตรงนี้นะครับวันนี้ล็อกกุญแจหมดแล้วนะครับ
ก็พยายามเดินหาร่องรอยต่างนะฮะอย่างเช่น
ปลอกกระสุนปืนร่องรอยการยิงที่เกิดขึ้นเมื่อคืน

คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพระลูกวัดรูปหนึ่งนะครับ
บังเอิญเหลือเกินที่ท่านก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้พอดี
พระลูกวัดรูปนี้เนี่ยท่านบอกกับเราว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงค่ำเมื่อวาน
ตอนนั้นมีพระอยู่ที่วัดสามรูป
ก็คือพระลูกวัดเนี่ยสองรูป
กับนายกิจสนะเนี่ยพระที่ก่อเหตุเมื่อคืนเนี่ยอีกหนึ่งรูป

ส่วนพระรูปอื่นอื่นที่วัดท่านมีกิจนิมนต์นะ

ตอนนั้นได้ยินเสียงพระกิจสนะร้องโหวกเวกโวยวายอยู่ในกุฏินะ
จากนั้นก็ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้า
ยิงอยู่หลายนัดยิงอยู่สองสามรอบ
ซึ่งทำให้พระเนี่ยที่มีอีกสองรูปเนี่ยไม่กล้าออกมานอกกุฏิ

จนมีตำรวจกับชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันระงับเหตุ
เกลี้ยกล่อมแล้วก็คุมตัวพระกิจสนะจนได้
พระที่ท่านบอกกับเราเนี่ยบอกว่าโดยปกติแล้ว
พระกิจสนะที่มาบวชเนี่ย คือถ้าไม่เมานะ
ก็ปกติดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไร

แต่แหมคือเป็นพระเนี่ยมันต้องไม่เมาไง ค่ะ
แต่พระที่นี่ท่านบอกท่านก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ถ้าพระรูปนี้เขาไม่เมาเนี่ยเขาก็จะปกติดี
ปกติปกติถ้าเกิดเขาไม่เมาเขาก็ดีนะ

เขาก็แค่ไปยิงหลังวัดไงสามสี่

ก็น่าจะหลายอยู่เพราะเห็นตำรวจบอกว่าเก็บได้หลายปอกอยู่
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งนะครับ
พระรูปนี้เนี่ยท่านบอกว่าท่านก็มีปัญหากับนายกิจสนะเนี่ยบ่อย
ตอนที่มาบวชอยู่นะเพราะว่ามีปากเสียงกันแบบเรื่องทั่วไปอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรงอะไรนะครับ ส่วนปืนที่พระกิษณะ ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะพระกิจสนะตอนมาบวชเนี่ยเคยเล่าให้กับพระที่วัดฟัง
บอกว่าซื้อมาจากอินเตอร์เน็ตสั่งซื้อมานะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยคือพระกิจสนะเนี่ยพระที่วัดบอกว่าไม่ได้เก็บปืนเอาไว้ในกุฏินะ
แต่ให้เมียเนี่ยเอาปืนมาให้ที่กุฏิ เพราะว่าปกติเนี่ยเมียจะมาหาประจำ นะฮะ
แล้วสิ่งที่ทำให้เมียต้องยอมเอาปืนมาให้เพราะพระกิจสนะขู่ว่า
ถ้าไม่เอาปืนมาให้เดี๋ยวจะไปเผาบ้าน ในวงเล็บอีกรอบ
เพราะเคยเผาบ้านมาแล้วรอบนึงนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเผาบ้านมาแล้ว
เมียต้องเอาปืนมาให้ฮะส่วนเรื่องเหล้าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า
เอามาจากไหนเอามาดื่มในกุฏิได้ยังไง
เขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขา ซื้อมาครับ ซื้อซื้อซื้อต่อมา
คือซื้อต่อมาแบบเอาไว้ติดตัวไว้น่าจะติดตัวไว้ น่าจะอยู่ที่บ้านเขาแหละปืน
เขาเขาหาซื้อมาเองได้อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
หาซื้อมาเองได้เพราะมันเป็นเขาเห็นเขาว่าเป็นปืนเถื่อน
โทรตามเมียมาเมียมาผมไม่คิดว่าจะเอาปืนมาด้วย
โยมที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเคยโดนเผาบ้านไปแล้วรอบหนึ่ง

ใช่ครับ เขาก็เลยต้องทำตามก็เลยเอามา
โอ้โหแล้วข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มานะฮะ
คือพระกิจสนะเนี่ยมาบวชได้เดือนครึ่งนะครับ

ทีแรกเนี่ยจะมาบวชแก้บนเนี่ยตั้งใจบวชสิบห้าวันนะฮะ
แต่บอกว่าอยู่ไปอยู่มาแล้วก็สบายดีนะครับ
สงบดีตั้งใจบวชต่อจะศึกต้นปีหน้า
สุดท้ายก็เนี่ยฮะมาก่อเหตุซะก่อน
ทีนี้ก็เลยถูกจับศึกไปเลยนะครับเมื่อคืนนี้
วันนี้สอบปากคำนายกิจสนะอีกรอบนะครับ
หลังจากถูกจับศึกเมื่อคืนนะครับ
นายกิจสนะบอกว่าที่มาบวชเนี่ยต้องการแก้บน
หลังจากไปบนเอาไว้ที่ศาลหน้าบ้าน

เดี๋ยวจะบวชให้แล้วก็ไปถูกหวยฮานอยหนึ่งแสนบาท

เขาบอกว่าหวยฮานอยเผื่อท่านผู้ชมรู้จัก

นายกิจสนะบอกว่าเมื่อวานให้เด็ก
ที่เป็นเด็กวัดไปซื้อเหล้าขาวมาให้กิน

เอาถุงที่ใส่ปืนให้เอามาให้ที่วัด
เพราะก่อนหน้านี้มีปัญหากับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
ถึงขนาดบอกว่าจะจับศึกตัวเองมาแล้ว
ก็เลยให้เมียเนี่ยเอาปืนมาให้เพราะเห็นว่าไม่เป็นธรรม
ทีนี้เขาบอกว่า

จะถูกจับศึกคนเดียวมันไม่เป็นธรรม
ถ้าจะจับศึกมันต้องจับศึกสองฝ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ก็เลย ให้เมียเนี่ยเอาปืนมาให้ไว้ก่อน ค่ะ

นายกิจสนะเนี่ยอ้างว่าข้าวของในกุฏิของตัวเองเนี่ย

มันถูกใครเปิดเองได้ก็ไม่รู้นะ

ก็เลยเชื่อว่าพระรูปที่มีปัญหาด้วยเนี่ย
ที่อยู่กุฏิใกล้ใกล้กันเนี่ยต้องเป็นคนทำนะ

เมื่อคืนก็โมโหพอเมียเอาปืนมาให้
ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะ
นายกิจสนะยืนยันว่าที่ยิงปืนขึ้นฟ้าไปเนี่ย
ไม่ได้ต้องการทำร้ายหรือฆ่าใคร
แค่ต้องการระบายอารมณ์เท่านั้น
เพราะเวลาที่ได้ยิงปืนเนี่ย

ในความคิดจะยิงใครไหม เออเพราะ ดูจาก เปล่าครับ เวลาผม เครียดๆเนี่ยเวลา ผมได้ยิงปืนทั้งนัดตอนนั้นแล้วผมจะรู้สึกดีมากเลย แต่ไม่ผมไม่เคยไปยิงใส่ใคร ทำไมเวลายิงปืนรู้สึกดี เออเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนการปลดปล่อยอะไรทุกอย่าง อันนี้จริงๆผม
ตำรวจนะครับตอนนี้แจ้งข้อหากับนายกฤษณะนะครับ

ก็คือเรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองนะฮะ
เรื่องการยิงปืนนะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ตรวจปัสสาวะแล้วนะครับไม่พบสารเสพติดนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าที่เขาเมาเนี่ยคือเมาเหล้า

เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ
เรื่องที่มาของอาวุธปืนนะเพราะว่าเป็นปืนไม่มีทะเบียน
เดี๋ยวจะขยายผลต่อเพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าซื้อมาจากทางอินเตอร์เน็ต
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ